อยู่กลางสวนกลางบ่อเลี้ยงปลาเป็นไร่นาสวนผสมแบบนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวบ่ายเนี่ยนะคะ
ฝนจะตกลงมาเลยใส่เสื้อกันฝนไว้รอพอฝนตกปลาจะมาด้วยค่ะคุณผู้ชม
อรุณสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วนะคะ
บอกเลยค่ะว่าอากาศมันแปรปรวนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนกลางวันเนี่ยแดดจัดร้อนแสบผิวเลยทีเดียว
แต่พอหลังเที่ยงมาแล้วค่ะฟ้าครึ้มเมฆดำมาเลยค่ะคุณผู้ชม
ตอนนี้ค่ะสังเกตว่ากลุ่มเมฆนี้นะคะจะเกาะเกาะกลุ่มกันอยู่บริเวณภาคใต้มีบริเวณภาคเหนือเล็กน้อยและแถบแถบภาคอีสานที่ติดกับลาวและกัมพูชาด้วยเหมือนกันนะคะ
แต่ถ้าหากว่าเราจะไปดูว่าเอ๊ะแล้วปัจจัยอะไรจะเกิดฝนได้บ้างนี่นะคะเราก็ขยายมาดูแผนที่อากาศดูแล้วอาจจะงุนงงแต่ว่าเอาเป็นจำง่ายๆว่าถ้าเห็นตัว แอล เมื่อไหร่เนี่ยนะคะรู้ได้เลยว่าบริเวณนั้นร้อนเมื่อร้อนแล้วเนี่ยนะคะก็จะส่งผลกระทบต่อเรื่องของสภาพอากาศยิ่งร้อนจัดเท่าไหร่ลมทะเลพัดมาปะทะเมื่อไหร่ก็เกิดเป็นพายุฝนค่ะส่วนภาพนี้โมเดลนี้เป็นเรื่องของฝนและลม
ทิศทางลมค่ะเส้นสีขาวๆเล็กๆเหมือนลูกน้ำเนี่ยค่ะมันไหลผ่านทางตอนใต้ขึ้นไปทางตอนบนลมตรงนี้นะคะกำลังสับสนปนเปอยู่ระหว่างลมตะวันตกเฉียงใต้คือลมฝั่งอันดามันลมทะเลอันดามันล่ะค่ะกับลมทะเลอ่าวไทยมันพัดขึ้นมาเป็นลักษณะพัดสอบเข้าหากันไปทางตอนบนของประเทศก็มีโอกาสฝนขณะ

ชาวบ้านก็มักที่จะหาพวกพืชป่าหาสัตว์ป่าต่างมากมาย
แต่เห็ดเพาะนี่แหละค่ะเป็นเป้าหมายหลักของชาวบ้าน
เพราะว่าหนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียว
ราคาดีเป็นที่ต้องการของตลาด
ขายกิโลกรัมละสี่ถึงห้าร้อยบาทนะคะ
โดยเฉพาะเห็ดเพาะจากป่าดงระแนงที่จังหวัดกาลสิน
ร่ำลือกันว่ากรอบหอมอร่อยเด็ดที่สุดในจังหวัดเลยล่ะค่ะ
ใครชื่นชอบเห็ดก็ลองไปพิสูจน์กันดูนะคะ
แล้วก็อุดหนุนเกษตรกรกันด้วย
จากเห็ดแล้วยังมีผลไม้ค่ะ
บางทีมาเยอะล้นตลาดอย่างแตงโม

เจ้าของสวนบอกได้รับผลกระทบมาก
เพราะตอนนี้โควิดคนไม่ได้ไปไหนมาไหนก็เลยขายไม่ออก
เหลือกองอยู่ในไร่จำนวนมากก็ต้องตัดใจขายแบบเมาค่ะ
กิโลกรัมละคุณผู้ชมฟังดีกิโลกรัมละสองบาทค่ะ
ราคาถูกมากเหมือนจะได้ฟรีเลยทีเดียวนะคะ
พอประกาศขายไปแบบนี้ปรากฏว่าน้ำใจคนไทยอยากจะช่วยเหลือกัน

อย่างเช่นนายกอบตวังชะโอนก็เหมาซื้อไปถึงพันกิโลกรัม

แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีคนใจดีที่ไปซื้อถึงสวนด้วย
ก็เรียกว่าใครพอมีกำลังช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือกันไปนะคะ
ก็ถือว่าเป็นยุคที่เราจะต้องต่อสู้ฟันฝ่าไปด้วยกันนะคะ
แต่ยุคไหนสมัยไหนผ่านไปฝนตกฟ้าร้องแดดออก

ยิ่งถ้าหากว่าฝนเทลงมาน้ำท่าอุดมสมบูรณ์
ปลาได้น้ำมันก็ดีใจอาจจะกระโดดลด
คุณผู้ชมอย่าลืมนะ
ถ้าฝนตกลงมาอย่าออกไปกลางแจ้งอาจจะฟ้าผ่าฟ้าร้องได้นะคะ
ดิฉันว่าตอนนี้เนี่ยฝนมาแล้วค่ะ
ดิฉันไปจับปลาก่อนแล้วเดี๋ยวไปหาที่หลบดีกว่านะคะ

อุ๊ยป่ามาแล้วป่ามาแล้ว